มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องราวที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ
ภาพนี้ได้มาจากเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าหน่วยกู้ชีพกู้ภัยพยักษภูมิพิสัย
เขาโพสต์ภาพว่ามีรถกระบะคันหนึ่งนะคะคนขับเป็นเด็กผู้ชายดูจากภาพสิคะ
อายุไม่น่าจะถึงสิบขวบอะตัวนิดเดียวนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเด็กนั่งอยู่หลังกระบะอีกสามคนเนี่ยค่ะ
ภาพนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่า สามสิบ ตุลาคม คนขับรุ่นจิ๋ว ไม่มีเจตนาว่าร้ายใดๆ
แต่ขับมาในเวลาเร่งด่วน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที สี่แยกพระกุมาร อันตรายมากๆ
พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
ผู้ปกครองไม่ควรจะปล่อยให้เด็กขับรถแบบนี้
คืออันตรายกับตัวเด็กเองด้วยอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วย
แล้วก็ตัวเล็กแค่นี้ยังอายุน้อยแบบนี้คือไม่มีบัตรไม่มีใบขับขี่แน่ค่ะ

แล้วก็มีหนึ่งข้อความที่มาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้นะ
เขาบอกว่าเด็กคนนี้ตรงข้ามหน้าบ้านผมครับอายุแปดขวบ
ขับไปโคราชแทนพ่อเท่าแล้วบ้านตรงข้ามกันครับน้องเขาขับตั้งแต่เจ็ดขวบ
อันนี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์อะ
จริงแล้วเนี่ยถ้าจะให้พูดคือก็เก่งอยู่ที่สามารถไปเรียนรู้ได้ตั้งแต่อายุเจ็ดแปดขวบ
แต่ว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ไม่เหมาะสมอันตรายด้วย

ล่าสุดเนี่ยเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกวีรยุทธ์ใบพักดีผู้กำกับการสพพยัคฆภูมิพิสัย
เรียกพ่อของเด็กคนนี้มาแล้วนะคะ
คุณพ่ออายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านประหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
มีอาชีพรับเหมายกบ้านหรือว่าดีดบ้านนะคะ
ก็พาลูกชายมาด้วยเด็กผู้ชายที่อยู่ในรูปที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคะ
ขวบค่ะเรียนอยู่ปสี่ค่ะ
ตัวคุณพ่อก็บอกว่าก็ลูกชายจริงลูกชายขับรถอยากจะช่วยพ่อทำงาน

เบื้องต้นทางผู้กำกับก็เลยถามพ่อแหละว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ทำไมอยู่ดีคุณพ่อถึงปล่อยให้ลูกชายขับรถกระบะแบบนี้
เพิ่งสิบขวบเพิ่งอยู่ปสี่เองเนี่ยนะคะ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าลูกชายเป็นคนชอบเรียนรู้เอง
จดจำสังเกตการขับรถแล้วก็ชอบช่วยเหลือพ่อแม่ทำงาน
เนี่ยก็สังเกตพ่อแม่ขับรถก็เลยจนสามารถขับรถเองได้
วันที่ลูกชายขับรถออกมาข้างนอก
พ่อบอกว่าเสียบกุญแจรถไว้ที่รถนะคะ

แล้วตัวพ่อไปซ่อมรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงสตาร์ทรถแต่ไม่คิดว่าลูกชายจะเป็นคนสตาร์ทรถ
จะเป็นคนขับรถกระบะออกไปบนถนนใหญ่
แล้วไม่คาดคิดว่าลูกชายจะพาเพื่อน
ขึ้นรถกระบะไปด้วยอีกสามคนอย่างที่เห็นในภาพ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะ
แล้วก็รับปากว่าจะไม่ให้ลูกชายนำรถออกไปขับบนท้องถนนอีก
กว่าจะมีใบอนุญาตขับขี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
มักบายโดยที่บ่มีผู้ใดสอน
ผมก็บ่ได้แนะนำว่าให้ลูกขับเพิ่นขับ มือมือมือขับนี่
สุขซนของลูกผมจะวางได้
จั่งใดที่มันเป็นจั่งซี้แล้วผมก็ขอโทษหลายๆครับ
ผมบ่มีเจตนาว่าสิให้ลูกขับรถออกไปแต่ว่าความมึนของเด็กน้อยเอง
ส่วนเด็กชายวัยสิบขวบนะคะก็บอกว่าหัดขับรถเองค่ะ
อยากจะช่วยงานพ่อพยายามสอบถามจากผู้ใหญ่
ว่าป้ายจราจรแบบนี้แบบนั้นหมายความว่ายังไง
ก็จดจำแล้วก็ทำตามเช่นไม่ให้ขับเกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
น้องก็บอกน้องก็ขับไม่เกินปกติขับรถไม่เร็วอยู่แล้ว
แต่น้องยังเด็กมากค่ะ ยังขับไม่ได้นะคะลูกค้า

ปสี่เองขับรถไปแล้วเหรอ?
แล้วขับจากไหนไปไหนวันนี้จะขับจากไหนไปไหน
จากบ้านไปบ้านหนองไผ่ครับ

แล้วขับเข้ามาในพยักษ์เลยเหรอขับไปไหนจากที่ที่มีคนถ่ายรูปอะ
หลับอยู่ อยู่

แล้วใครหัดหัดให้ลูกขับรถเนี่ย

จากบ้านจะไปธุระที่บ้านป่าหลานระยะทางประมาณกี่กิโล
สามกิโล
กิโล และและก่อนออกบ้านนี่ได้ขออนุญาตพ่อหรือเอาลูกกุญแจรถ
ยนต์เนี่ยมาจากไหน ไม่ได้ขออนุญาตครับเพราะว่ารอคนงานมันมาช้าครับไม่ได้ครับ อ่า
แล้วตอนนั้นพ่อกับแม่อยู่ไหนครับ?

ทางพันธุ์ตำรวจเอกวีรยุทธ์นะคะก็เลยให้ร้อยเวรลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แจ้งข้อหาขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาตผิดกฎหมายจราจร
แล้วก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนกำชับผู้ปกครองให้ดูแลลูกชายให้ดี
อย่าเอารถออกมาขับเล่นบนถนนแบบนี้อีกเพราะมันอันตราย
อายุยังไม่ถึงกำหนดวุฒิภาวะยังไม่เพียงพอ
คืออันตรายกับตัวน้องเองด้วยอันตรายกับตัวผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วย
คืออายุยังน้อยตัวเล็กเวลาขับรถเนี่ยคันเร่งเหยียบถึงไหม
มองกระจกได้ไหมกระจกมองข้างมันยังไม่ได้
วุฒิภาวะการตัดสินใจบนท้องถนนมันยังไม่ได้แน่
เขาก็เลยกำหนดเกณฑ์อายุว่าคนอายุน้อยขับไม่ได้
เผื่อมันเกิดเหตุแบบว่าฉับพลันขึ้นมาเนี่ยน้องจะตัดสินใจไม่ถูกต้องนะฮะ
ใช่ค่ะทางผู้กำกับเขาใจดีด้วยนะเขาบอกว่า
รู้ว่าน้องคนนี้ชอบเตะฟุตบอล ก็เดี๋ยวจะซื้อรองเท้าสตั๊ดเอาไปฝาก ครับ
ตอนไปเยี่ยมที่บ้านก็น่าจะเป็นในว่าไปเล่นฟุตบอลเถอะลูก
อย่าขับรถเลยอันตรายนะคะ